เพลินพริ้วสบายนะฮะ
และตอนนี้คนไทยก็นิยมฟังดนตรีแจ๊สกันมากขึ้นนะครับ
ทีนี้เองนะฮะทางสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ
เขาก็จัดกิจกรรมดีโดยร่วมกับวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
ให้เยาวชนที่สนใจในเรื่องของดนตรีแจ๊ส
ได้มาฝึกอบรมกับนักดนตรีแจ๊สระดับโลกนะฮะ

ดนตรีที่ถือกำเนิดจากกลุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน
ในเมืองนิวออรีนของสหรัฐอเมริกา

ดนตรีแจ๊สได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศในเวลาต่อมา
ได้รับความนิยมในวงกว้าง

ปัจจุบันแจ๊สถือเป็นวัฒนธรรมดนตรีสำคัญของสหรัฐอเมริกา
ดนตรีแจ๊สเป็นวัฒนธรรมอเมริกันที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะคะ
ในประเทศไทยเองก็มีผู้ให้ความสนใจกับดนตรีชนิดนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
โดยเฉพาะในกลุ่มของเยาวชนที่หลงไหลในมนต์เสน่ห์ของเพลงแจ๊ส
และต้องการที่จะฝึกฝนอย่างจริงจังค่ะ
ชานนท์อมรสิริรัตนกุลหนึ่งในเยาวชนไทยกว่า สองร้อย คน
ซึ่งจัดโดยสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
สนใจดนตรีแจ๊สตอนอายุ สิบหก โดยเริ่มจากการฟังเพลง
ต่อมาจึงฝึกเล่นอันโต้แซ็กโซโฟน
ชานนท์ยังเป็นผู้ชนะในการประกวดเดี่ยวแซ็กโซโฟน
ที่จัดขึ้นระหว่างการร่วมอบรมครั้งนี้
เขาบอกว่าดนตรีแจ๊สมีเอกลักษณ์ของเสียงและยังเป็นภาษาสากล
มันคุยกันได้ด้วยดนตรีก็คือ
บางคนเล่นมาอย่างนี้เราฟังเขาโดยที่เขาไม่ต้องอธิบายเราเราพอเราฟังเขาเราก็จะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะฟังสมมุติว่ามีคนนั่งข้างเราสองคนอย่างเงี้ยก็คนนี้เป่าอย่างนี้คนนี้เป่าอย่างนี้

แชร์มันคือการแบบ ที่ไม่ไม่ต้องพูดกันก็ก็เข้าใจด้วยภาษาดนตรีอะครับ
ส่วนทาลาซาผู้เข้าร่วมโครงการอีกคนหนึ่งบอกว่า
เริ่มร้องโอเปร่ามาตั้งแต่อายุสี่ขวบ
และนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ฝึกร้องแจ๊ส
เพื่อค้นหาว่าตัวเองเหมาะสมกับการร้องในรูปแบบไหน
คราวนี้หนูก็ได้เรียนรู้มาเยอะมากค่ะ
ก็เรียน improvisation นะคะ
ก็เรียนรู้การร้องเพลงร้องเพลงหลากหลายแนวค่ะของแจ๊ส
แล้วก็รู้ว่าแจ๊สมันต้องใช้อารมณ์อย่างมาก
มันต้องรู้จักจังหวะให้ดี
ฟินนั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดถึงและที่คุณจำเป็นในภาษา๒ใช่ไหม
เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับดนตรีแจ๊ส
ตั้งแต่ทฤษฎีไปจนถึงการปฏิบัติจริง
ในการบันเลงร่วมกันในวงแจ๊สคอมโบและบิ๊กแบรนด์
ศิลปินแจ๊สมืออาชีพของสหรัฐถึง แปด คน
รวมถึงแอนโทนิโอฮาร์ตมือเดี่ยวแซ็กโซโฟน
และผู้อบรมดนตรีแจ๊สมือหนึ่งของโลก
ซึ่งเผยว่าจากการฝึกอบรมมาเกือบหนึ่งสัปดาห์
เขามองเห็นศักยภาพในตัวเยาวชนไทย
มองว่าการด้นสดหรือการ improvise ในดนตรีแจ๊ส
เป็นตัวสะท้อนวัฒนธรรมอเมริกัน
ในเรื่องของเสรีภาพในการสร้างสรรค์

ขณะที่พระอัจฉริยภาพในดนตรีแจ๊ส

ก็เป็นส่วนสำคัญที่ส่งเสริมให้ดนตรีแจ๊ส
ได้รับความสนใจในประเทศไทย

และจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้ว

เยาวชนกว่า สองร้อย คน ก็ได้ร่วมแสดงคอนเสิร์ต

ณ ศาลาดนตรีสุริยเทพ มหาวิทยาลัยรังสิต

เฉลิมฉลองเดือนแห่งดนตรีแจ๊ส
ที่จะมาถึงในเดือนเมษายนนี้
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน